ยาวสามเมตรเลื้อยเข้าไปนอนอยู่ในบ้านของชาวบ้าน
นะคะ หากันหน่อยสิบ้านหลังนี้แหละค่ะบ้านเลขที่สองเก้า
ซอยมิตรภาพแปดเขตเทศบาลนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงไปตรวจสอบนะคะ ไปตรวจสอบพบงูจงอาง
อยู่ในกองกระดาษรังบริเวณห้องเก็บของ
ก็เลยเจ้าหน้าที่ออกล่ะบอกว่าคนที่ไม่เกี่ยว
ถอยไปก่อนถอยห่างไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ที่สุดแล้วกู้ภัยค่ะหกคนช่วยกันจับงูตัวนี้
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงจับมาได้อย่างปลอดภัย
พบว่าเป็นงูจงอางยาวสามเมตร
ก็ต้องเอามันมาใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
สอบถามเจ้าของบ้านทราบบอกว่าในช่วงค่ำเนี่ย
ขณะกำลังเดินขึ้นบ้านไปพบงูตัวนี้
เลื้อยเข้าไปหลบอยู่ที่กองกระดาษรังด้วยความตกใจ
ก็กลัวว่าคนในบ้านจะได้รับอันตราย
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าช่วยหน่อยมาจับงูไปหน่อย
เพราะฉะนั้นตอนนี้กู้ภัยค่ะฝากเตือนประชาชนนะคะ
บอกว่าช่วงนี้บางพื้นที่ฝนตกมักจะพบสัตว์เลื้อยคลาน
เช่นตะขาบงูสัตว์มีพิษอื่น
คลานเข้าไปหลบฝนอยู่ตามบ้านพักหรือสถานที่ที่มีสภาพคือรกร้าง
อาจจะทำให้ถูกงูกัดได้อันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเจอแบบนี้ดีแล้วค่ะ
โทรแจ้งกู้ภัยนะคะเขามีความเชี่ยวชาญมากกว่าเนอะ